วัดทำบุญไปปิดทองบางคนปิดหลังพระข้างหน้าพระว่ากันไป
แต่ที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนเพราะปิดทองที่หัวใจของพระครับ
เอาล่ะไปกราบไหว้ทำบุญกันนะฮะ
นี่คือบรรยากาศของสาธุชนที่เข้ามากราบไหว้องค์หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์สีขาวมุกตรงนี้
ความสูงประมาณสักห้าเมตรฮะก็ใหญ่อยู่นะ
คุณดูไปเรื่อยก็อาจจะเหมือนพระพุทธรูปทั่วไป
แต่ตรงกลางตรงหัวใจ นี่เห็นไหม มีช่องเอาไว้ตรงนี้ อุ้ย โอ้

นี่คือหัวใจครับหัวใจของพระพุทธรูปองค์นี้ฮะ
แล้วสาธุชนสามารถขึ้นไปปิดทองที่หัวใจขององค์พระท่านได้

เฮ้ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะ

เข้าไปกราบไหว้นะครับแล้วก็ไปขอพรแล้วไปปิดทองที่หัวใจ

เออนี่พระท่านก็มีหัวใจ

ปิดทองตรงพระพุทธบาทของพระพุทธรูปองค์นี้ก็ได้เหมือนกัน

คุณสุภาพระดมเล็กนายกอบตลำลูกกาท่านบอกว่า

ก็มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ปิดทองกันอย่างเยอะแยะมากมาย
พระพุทธรูปเนี่ยมีการเปิดให้ปิดทองที่หัวใจที่นี่ที่เดียวท่านว่าอย่างนี้
อีกทั้งยังมีหลวงพ่อหนักบุญบารมีปางขัดสมาธิเพชร
โอ้โห มีด้วยเหรอขัดสมาธิเพชร
หรือว่าสมาธิสมาธินั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธิไงฮะ ขัดสมาธิคือเหมือนเอาเอาเท้าขัดสมาธิ
ขึ้นมาขัดกันข้างบนนะคะ

คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็ลองไปกราบไหว้ขอพรดู
ผมว่านะถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ไปง่ายหรืออยู่ปฐุมธานียิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
ในจังหวัดใกล้เคียงก็ลองไปกราบไห้กันดูนะครับ
มีโอกาสแวะเวียนไปทำบุญในช่วงปีใหม่